มีพระสงฆ์อยู่รูปนึงค่ะท่านก็เดินทุดงไปเรื่อย
ก่อนจะมาหยุดทุดงแล้วก็อาศัยอยู่บริเวณป่าช้า
ที่ท้ายหมู่บ้านแห่งหนึ่งจังหวัดชายภูมินะคะ
ก่อนที่พระสงฆ์รูปนี้เนี่ยจะมีการเปลี่ยนพื้นที่ป่าช้าให้กลายเป็นสำนักปฏิบัติธรรม
วันดีคืนดีค่ะขณะที่พระสงฆ์รูปนี้กำลังเดินจงกลมอยู่ในสำนักสงฆ์
มีคนร้ายนะคะบุกเข้ามาแล้วก็ใช้ของแข็งตีเข้าไปที่ศีรษะ
พระสงฆ์มรณภาพเพื่อหวังชิงทรัพย์ก่อนจะหนีไป
ซึ่งคดีที่เกิดขึ้นนี้เนี่ยนะคะผ่านมาสามวัน
ตอนนี้ตำรวจยังจับกลุ่มตัวคนร้ายไม่ได้ รายละเอียดของเรื่องนี้เป็นอย่างไร

พื้นที่ป่าช้าเก่าท้ายหมู่บ้านบ้านป่าพึ่งเขตหมู่สิบสอง
ในตำบลห้วยยางอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิแห่งนี้
คือจุดที่พระสุริยาวงศ์สมบัติใช้เป็นที่ปฏิบัติธรรม
อีกทั้งที่นี่ยังเป็นจุดที่พระสุริยาถูกคนร้ายใช้อาวุธตีเข้าที่หัว
จนพระสุริยาหมดสติและมรณภาพในช่วงสายของวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เหตุการณ์นี้ได้สร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้านอยู่ไม่น้อย
เพราะเหตุการณ์นี้เป็นคดีสะเทือนขวัญครั้งแรกในรอบ ยี่สิบ ปี ของตำบลห้วยยางก็ว่าได้
นางชวีชาติชำนาญอายุ ห้าสิบห้า ปีที่เปรียบเสมือนเป็นแม่ออกของพระสุริยา
และยังเป็นคนที่พระสุริยาตามให้มาช่วยเหลือ ได้เล่าว่าช่วง สิบเอ็ด โมงของวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม
ระหว่างนั่งอยู่ที่บ้าน จู่ๆพระสุริยาก็โทรศัพท์มาบอกว่าถูกทำร้าย
ให้พาไปหาหมอที่โรงพยาบาล เธอจึงรีบขี่รถจักรยานยนต์มาหา
ก่อนที่จะเห็นว่าพระสุริยานั่งร้องอดครวญเลือดท่วมตัวอยู่หน้ากุฏิ
โดยที่สิ่งของในกุฏิยังอยู่ครบไม่มีอะไรสูญหาย
ตอนนั้นพระสุริยายังมีสติอยู่ ท่านได้เล่าว่า ขณะเดินจงกรมทำสมาธิอยู่
จู่ๆก็มีคนร้ายเป็นผู้ชายสวมไอ้โม่งใส่เสื้อสีดำกางเกงยีน
มาดักซุ่มดูเพื่อหวังขโมยของเหมือนทุกครั้ง
แต่พระสุริยาเห็นเข้า คนร้ายจึงวิ่งไปหยิบอาวุธ
ที่คาดว่าน่าจะเป็นเสียมมาตีเข้าที่ท้ายทอย จนพระสุริยาสลบก่อนที่จะมีการหลบหนีไป
พอเพิ่นว่าตี อันหัวเอาเงินอีกแม่แล้วเพราะว่าเพิ่นก็ โทรศัพท์เพิ่นก็เจิดเพิ่นก็ตักเลย คือซักกระซิวไปแล้วซักก็ไปโทรหาเอิ้นคนมันบ่ล่ะ เอาเอาแนวร่วมนะให้มีคนซอยซะซอยแน่ซอยแน่ก็ สำหรับปมการก่อเหตุครั้งนี้แน่นอนว่าต้องเป็นเรื่องของชิงทรัพย์
เพราะก่อนหน้านี้พระสุริยาเคยถูกขโมยโทรศัพท์มือถือสามเครื่อง
เงินสดอีกนับครั้งไม่ถ้วน แต่ที่ผ่านมาไม่เคยมีคดีความ
เพราะพระสุริยามองว่านี่เป็นวิบากกรรมของตัวท่านเอง

ครั้งละพันสองพันสามพันเวลาญาติญาติส่งเงินมาให้อย่างเงี้ย
ให้ใช้ทุกเดือนเดือนละพัน
สองพัน แกก็บอกว่าเป็นกรรม
แกเป็นกรรม
ขณะที่ลูกสาวของพระสุริยามั่นใจว่าคนร้าย
ต้องเป็นคนใกล้ตัวของพระสุริยาอย่างแน่นอน
เพราะทุกครั้งที่มีการส่งเงินมาให้พระพ่อ ไม่นานเงินก็จะหายออกจากบัญชีทันที
แต่สิ่งที่ยังงงและไม่รู้ว่าเป็นฝีมือใคร
เพราะทุกคนที่อยู่ใกล้ชิดพระพ่อไม่มีใครหายไป
และทุกคนยังมาร่วมลงแรงช่วยจัดพิธีทางศาสนาให้พระพ่อครบถ้วนทุกคน
ขณะที่ชาวบ้านคนหนึ่งในเขตหมู่สามคือหนึ่งในคนสนิทของพระสุริยา
ลูกศิษย์ทุกคนไม่มีใครไปยุ่งเงินในบัญชีของพระ

พาไปกดตังค์หน่อย ก็ไปกัน
ดูไร้ทิศทางและยังจับต้นชนปลายไม่ได้
แต่ตำรวจสภ.ห้วยยางก็พบเบาะแสสำคัญ
จากการตรวจ ดี เอ็น เอ จากจอบ เสียม และไม้ตะพด
ที่อาจมีรอยนิ้วมือแฝงของคนร้ายอยู่
และขณะนี้ยังได้มีข้อมูลบุคคลต้องสงสัยแล้ว
และอยู่ระหว่างการเค้นสอบปากคำหาความจริง
ว่าใครเป็นผู้ฆ่าพระสุริยาและฆ่าไปทำไม
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน